เมื่อวานนี้เนี่ยช่วงเย็นค่ำเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มมวลชนทะลุฟ้า
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสนสำราญราชครับ

จะไปทวงถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงไป
แจ้งข้อหาเพิ่มกับน้องหยก

นี่คือสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมมวลชน กลุ่มทะลุฟ้าซึ่งก็มีแบมกับตะวันไปด้วยนะ ค่ะ
ไปที่สอนอสำราญราชจะพยายามเข้าไปคุยกับผู้กำกับให้ได้ครับ
กรณีที่พนักงานสอบสวนของสนสำราญราชเนี่ย
แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มกับนางสาวหยกเยาวชนวัยสิบห้าปี

ในข้อหาความผิดตามพรบโบราณสถานครับ
ตำรวจเนี่ยทีแรกก็แจ้งให้กับกลุ่มมวลชนว่าให้รอก่อน
แต่ผ่านไปสองชั่วโมงกลุ่มมวลชนไม่พอใจครับ
แบมและตะวันก็เลยนำมวลชนบุกเข้าไปด้านใน
แล้วก็เมื่อสักครู่จะเห็นว่าทุบกระจกประตูทางเข้าโรงพักจนแตกเลย
แล้วก็เอาสเปรย์พ่นเอาสเปรย์พ่นนะมีเอาสีน้ำสาดใส่
บันไดทางเดินแล้วก็กำแพงตรงนี้นี่ตรงบันไดแดงฉานไปหมด
แล้วคุณผู้ชมที่เอาสีสเปรย์พ่นไปนะ
พ่นใส่ป้ายที่มีรูปของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ด้วยครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี้ โดนสาดสีใส่
แล้วก็มีรถตำรวจโดนพ่นสีสเปรย์ไปอย่างน้อยสองคัน
นี่ตรงป้ายสอนอก็โดนไปด้วย หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่คุมตัว
แบมกับตะวันและมวลชนอีกเก้าคนออกไปทางประตูหลังโรงพักครับ
พาไปสอบสวนนี่ตัดมาช่วงค่ำแล้วคุณผู้ชม
จะพาไปสอบสวนและดำเนินการทางกฎหมาย
เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งเก้าคน
ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์สินเสียทรัพย์สิน
ของทางราชการต่อสู้ขัดขืนทำร้ายเจ้าพนักงานและบุกรุกในเวลากลางคืน
มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
วันนี้เนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมเดี๋ยวพนักงานสอบสวน
จะคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปขออำนาจศาลฝากขัง
ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกครับนี่ก็ต้องทำความสะอาดโรงพักด้วยฮะ อืม